แต่ว่ารอตรวจสอบอยู่ว่ารถแท็กซี่คันนี้ทะเบียนอะไรจะได้ช่วยเหลือถูกนะคะ
สิ่งที่เขาแชร์ออกมาก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะไปขึ้นรถแท็กซี่นะคะ

หลังจากนั้นจะกลับบ้านนี่แหละ
แล้วเขาบอกว่าช่วงที่ขึ้นนั่งได้ยินเสียงขยับเบาะด้านหน้าคนขับ

เขาก็เลยเฉง้อดูอ้าวภาพปรากฏคือมีเด็กผู้ชาย
นอนขดอยู่ที่เบาะด้านข้างคนขับ
เขาบอกว่าเขาสอบถามคุยกับคนขับเรียบร้อยนะ

แต่เขาบอกว่าโพสต์แค่นี้ละกัน
เอาเฉพาะภาพเอาเฉพาะแคปชั่นแค่นี้ละกัน
เขาบอกว่าไม่ขอบอกเรื่องราวของคุณลุง
แต่ถ้าใครอยู่แถวบางนาสมุทรประการ
ถ้าเห็นรถคันนี้หรือว่าขึ้นไปแล้ว
เจอเด็กนอนอยู่แบบนี้อย่าไปว่าเขานะ

ถ้าเขาไม่นั่งเนี่ยแล้วลูกเขาจะไปอยู่ไหน

จะเอาเงินไหนซื้อข้าวกินเขาบอกแบบนี้

แล้วก็ช่วยโบกรถเขาด้วยนี่นะคะ

ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละค่ะชาวไทยนะคะ

แต่ใครเจอก็อุดหนุนไป
อาจจะให้สินน้ำใจเพิ่มเติมไปก็ได้ นะครับเอาเอาใจ ค่ะ
ช่วยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนเนาะ นะครับ ให้กำลังใจ